โอเค เอ้ยแล้วกล่องนี้มันคือยัง

คือมันมันบอกเฉยๆไม่ไม่ไม่มันธรรมดาไป

ไอ้สิ่งเนี้ย มันคือความลับของผมใช่หรือไม่ อ่า

แล้วถ้ามัน ถูก ก็ได้คะแนนไปYes or no อ่า
แต่ว่า สาม คนนี้ถ้าใครตอบถูกน้อยที่สุดนะครับ อ่า

ว่า ผมเป็นคนขี้งอนมาก

ถ้าผมพิมพ์ชวนคนในกลุ่มไลน์ในเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
แล้วถ้าเขาไม่มาผมจะ leave group ออกไปเลย

ฉันว่าใช่ เสียงไม่

ก่อน ขี้ น้อยใจขี้ งอนขนาดนั้นเลยเหรออะไร ขนาดนั้นน่ะอะไรอะ คือผมเป็นคนที่ เล่นใหญ่
อยากให้คนอื่นแบบว่าเฮ้ยก็แบบใส่ใจเราบ้าง
แล้วเคยมีไหมที่งอนแล้วรีบกู้ออกมาแล้วเพื่อนไม่ชวนกลับเข้าไปอะ

เพราะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าชวนเดี๋ยวก็ leave อีก ไม่
สามวันผมจะไปสะกิดคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งในกลุ่มว่า

พี่ต้องถามก่อนว่าเคยมีงอนจนถึงขั้นต้องเก็บตั้งกฎขึ้นมาเพื่อเก็บเงินกันเลยเหรอ เออใช่ผมอะคุณเอา

แบบอยู่ยาวๆแล้วก็ทิ้งไว้ อ่าได้
ข้อแรกเสมอกัน เสมอ อ่า

แบบว่า จะฉีกทำไมกูก็อยากได้คะแนนไหม
พี่เชื่อไหมว่าผมเกลียดถั่วฝักยาวมาก
ถึงขั้นที่เคยเป็นลมกลางกองถ่ายมาแล้ว

เมื่อกี้ที่มันอ่านอะทำการแสดงอยู่

จนเป็นลมกลางกองถ่ายหน้าอย่างงี้กูไม่เป็น นะฉันฉันเห็นฉันเห็นฉันลง่ ปุ๊บเดียวฉันรู้ เออ ใชการแสดง รายการนี้อันตรายจริง
ผมบอกเลย เก่งจริง
เฮ้ย ตอบ เข้าหมด เลย คุณจะหลอก ใครก็ได้แต่คุณ
บอกพวกเรา ไม่ ได้ ไม่ ได้ อ่าผมจะ
คอยดู มันต้องมีสักข้อแหละที่แบบ นอกจากพวกเรา นอกจากพวกเรา

เชื่อไหมว่าสิ่งของชิ้นนี้เป็นของผม

ทีมงานครับมัน มันเอา พี่ออฟ เห็นอย่างนี้ไม่รู้ลองทาบ
ลองทาบดู

ทำผิดกูทำผิดกูทำผิดกูผิดอัน ไม่ ได้แล้วไม่ได้ แล้วอ๋อ โอเค

ต้นขามันเล็กกว่า ต้นขาแกใหญ่ไตของแกก็ใหญ่ ของแกหมายถึง

แล้วบางทีผมก็แบบทั้งฉีดกันเชื้อราบ้าง
ทั้งแบบเอาคลอรีนลงสระบ้าง

อะไรเงี้ย อะตอนนี้นะครับคุณออฟตอบผิด เออ

คุณมี สิทธิ์ สูงมาก ตอนนี้ที่คุณจะต้องกินตะลิงปิงนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่า
พี่เชื่อไหมว่า รถคันใหม่ของผมผมตั้งชื่อว่าชูใจ
ล่าสุดฉันดู story ของใครสักลิศ
แล้วคุณเขาขับรถไปรอแล้วเหมือนแบบฤทธิ์เขาพูดอะไรสักอย่างไม่รู้ว่า

ลอกอะไร ไม่ได้หลอก มันกำ

คำ ตอบที่ ถูกต้องคือรถของผมชื่อว่า บุญชูครับ ตอบว่าไม่ใช่
เอาละ ครับผมตอนนี้คะแนนทั้งสามท่านนะฮะโอ้ย แม่

เท่ากันอยู่ อะ ทำไม แล้วทำไมชื่อ บุญชูคืออะไรหนูห่อ กลับบ้านให้ด้วย

แล้วเป็นชื่อที่ผมรู้สึกว่าความหมายมันดี
แล้วก็เป็นเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมไป cast

อุ้ยใจตรงกันอีก แล้ว Amazing ใจตรงกัน อีกแล้วว่าบ้าบ อ
ถูกต้องครับผม คือธัญบุตรครับ เฮ้ย เฮ้ ยขอร้องอะ

เอายังไม่จบยังไม่จบ

ผมเคยฉี่เล็ดใส่กางเกงบนเวที
ขณะที่กำลังโชว์ตัวมาแล้ว

ไม่แต่ว่าฉันช่วยนะ ไม่คือ พี่เคยเหรอ

ติดอย่างเงี้ยมันเป็นนะ อะ
คุณต้องตอบนะครับ คุณชูพร้อมกันนะ

ผม
นำมาแล้วครับตอนนี้พี่ย่านำมาแล้วนะฮะขอ

เชื่อไหมว่าผมเคยร้องไห้
เพราะไม่ชอบสีผิวของตัวเอง
ห้า สี่ ฉันว่าเรื่องเนี้ย
สอง
กต้องครับ

คุณคุณใช้คำว่าเขียวเลยเหรอ ใช้คำว่าเขียว

ญาติๆก็จะมาแบบ เล่นแต่น้องแล้วแบบ รัก
ถึงขั้นแบบหนีไปหลังบ้านแล้วร้องไห้คนเดียว

ดูนี่ปุ๊บเหมือนภาพขาวดำ
เหมือนทีวีขาวดำแต่ว่าเป็นทีวีสีปกติ
ใช่ ไม่ แต่ผิวสีแทนเดี๋ยวนี้มันก็เซ็กซี่นะนะฮะ

เชื่อไหมว่า ผมเคยเสียน้ำตาให้กับผู้ชายมาแล้ว

ช่วงที่ผ่านมาที่มันมีปัญหาในชีวิตผมที่มา
แล้วก็แบบมีแบบกระแสแบบทางโซเชียล
ผมโดนโจมตีเยอะๆอะไรเงี้ย มีวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าโหมันเหนื่อยอย่างไรวะ ค่ะ
มันท้อมากเลยมันแบบว่าไม่ไหวแล้วอะ แล้วผมก็ไปฟิตเนสไปไปวิ่ง
แล้วตอนนั้นน่ะมีเพลงหนึ่งของพี่แจ๊สที่ออกมาพอดี ผมก็กำลัง แบบเดินลู่อยู่ อืม
แล้วก็ ฟังใส่หูฟัง แล้วก็ ฟังเพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บอะ ชื่อเพลงว่า ยี่สิบสี่ พฤษภา อืม อืม
แล้วน้ำตาผมก็ไหลออกมา เออมันเป็นมันเป็นเพลงที่แบบ อืม

พูดถึงชีวิตของเขาอะชีวิตเขาไม่ได้แบบเกิดมาราบรื่น
โดนเพื่อนๆแบบว่าประณามว่าอีกนานกว่ามึงจะมีราคาอะไรเงี้ย

แต่สุดท้ายคุณก็เรียกผมว่าซุปตา อื
แล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เป็นดังฝันน่ะ

ถ้าคุณยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา
คุณจงฟังให้ดี ถ้าเท้ายังยืนบนพระสุธา
จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา

ก็เลยแบบรู้สึกว่า โอ้โหเพลงนี้มันคือเพลงที่ปลุกให้ผมแบบ

ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกเย่
ได้ตังค์วันแรกค่าแรงหนึ่งร้อยบาท

บางทีก่อนนอนผมมีน้ำตา
บางคนเคยมองตัวผมอีกนานกว่าผมจะมีราคา
แล้วไงล่ะ ตอนนี้ดันมาเรียกผมซุปตา
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังในฝันฝ่า
ถ้าคุณยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา
คุณจงฟังให้ดีถ้าเท้ายังยืนบนพระสุธา
จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ
ผลักดันให้คุณสู่ทางจะไกลแสนไกล
อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่าย
ภาวนาว่าพรุ่งนี้ผมจะไปถึงเส้นชัย

ลังใจสู้กันต่อไป แต่วัน ใช่แล้ว

ถูกต้องครับ ตอนนี้เกรซห้าคะแนนออฟห้าคะแนนแล้วหญิงหกคะแนน โอ้ยเจ็บปวด เป็นคนดูเป็นคนแบบ กินตะลิงปิงอะกินเลยกิน

ทำหน้าหวานด้วย ทำหน้าให้หวานด้วย ไม่มากไม่มากพี่เกด

อืม มาทั้งกล่อง

พี่ออฟไม่เอาเป็นคำได้ป่ะ ทั้งลูกเลยทีเดียวเอาไง

เฮ้ย

ยายลอง กินไป แล้วลูก ไม่
ยังไม่เห็นเลยทีมงานเขายังไม่เห็น ฉันไม่ฉันชนะ

ไหนทดสอบมา ใช่ใช่เพราะว่าทุกคนทำได้แล้ว

เมื่อกี้คือตาดำสั่นเลยอะ เงี้ย

หนักหนักสุด
ไม่แล้วมันเปรี้ยวจนขมมาข้างใน

เราเป็นนักแสดงอะ

ยานวิภา